คุณผู้ชมคะดูพาดหัวด้านหลังของเราหน่อยบุกรวบครูหื่น
เรื่องนี้เนี่ยครูหลอกนักเรียนนักเรียนอยู่มสามอายุสิบเจ็ดค่ะ
ให้ไปแก้รอคาโรงแรมคือหลอกเข้ารีสอร์ทนะ
ใช่คือเด็กเนี่ยติดรอนะ ครูบอกว่าเอาไปรองั้นไปรอที่โรงแรม เดี๋ยวครูไปหา ใช่

โอ้โหแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะฝ่ายครูเองเนี่ยยังปฏิเสธเสียงแข็งเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

นี่คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมตำรวจสืบสวนของสพเมืองสุรินทร์เนี่ย
บุกเข้าไปในรีสอร์ทแห่งนี้ไปจับครูสอนวิชาสังคม
ของโรงเรียนในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เพราะว่าคุณครูสอนสังคมพาเด็ก
มสามอะค่ะสิบเจ็ดปีเข้ามาที่รีสอร์ท
แล้วตำรวจเขามีการวางแผนเขารวบรวมข้อมูลมาระยะหนึ่งแล้ว
เนื่องจากว่าชาวบ้านเขาก็แจ้งมาว่าคุณครูสังคมคนนี้นะ
ชอบพาเด็กมาทำอนาจารย์ตามรีสอร์ทหลายครั้งแล้ว
ทีนี้เขาก็เลยมีการตามพฤติกรรมมีการรวบรวมหลักฐานจนท้ายที่สุด
เมื่อวานนี้ค่ะไปจับกลุ่มตัวได้คารีสอร์ทเลย
น้องผู้หญิงวัยสิบเจ็ดปีน้องมสามผู้เสียหายเนี่ยนะ
บอกว่าตัวน้องติดรอวิชาสังคมแล้วก็มาหาคุณครูที่โรงเรียน
คุณครูก็พาขึ้นรถไปกินข้าวแล้วก็มีเหล้ามีเบียร์ด้วย
หลังจากนั้นก็พาเข้ามาในรีสอร์ทแล้วก็มาคุยแล้วก็ถามด้วยว่า
หนูต้องการเงินเท่าไหร่ห้าร้อยหรือว่าสองพัน
น้องก็เลยถามกลับไปทำไมอาจารย์ทำแบบนี้
หลังจากนั้นค่ะตัวอาจารย์เข้ามาลูบคลำขาอ่อนมาจับหน้าอก
แล้วตัวเด็กพยายามขัดขืนจนท้ายที่สุดตำรวจบุกเข้ามาพอดีนะคะ
เจ้าหน้าที่เขามีการขยายผลด้วยว่าจะมีเด็กคนอื่นตกเป็นเหยื่อหรือเปล่า
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหากับครูแล้วค่ะ
พรากผู้เยาว์เด็กอายุกว่า สิบห้า ปี
แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีเพื่อการอนาจารย์
แต่ฝั่งครูสังคมคนนี้เขายังปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ทีนี้หลังจากที่จับกลุ่มได้เมื่อวานแล้ว
วันนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนไปถามผอโรงเรียน

พยายามจะโทรติดต่อผอผอก็ไม่ได้รับสาย
เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนเขาไม่ได้ให้เปิดให้นักเรียนมาเรียนออนไซต์

ทีนี้ก็เลยสอบถามทางผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาสุรินค่ะดรสำเริงบุญโต

ซึ่งทางผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะคะบอกว่าได้รับทราบเรื่องแล้ว
แล้วให้ครูสังคมคนนี้ มาประจำที่ส่วนราชการในเขตพื้นที่การศึกษา
ตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ให้ลงไปตรวจสอบวันนี้เลยแล้วก็ให้เป็นเรื่องด่วนด้วย
สำหรับน้องวัยสิบเจ็ดเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
ก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลสภาพจิตใจ
ถ้าเกิดพบว่าครูมีความผิดจริงจะลงโทษทางวินัยขั้นสูงสุด
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วย
ตอนนี้เนี่ยผู้ปกครองคนอื่นเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้มีการมาร้องเรียนเรื่องนี้เพิ่มเติม
เดี๋ยวลองฟังเสียงผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหน่อยนะคะ
ประเด็นที่หนึ่งแล้วเรา สั่งให้คุณครูมาประจำส่วนราชการที่เขตนะครับ
แล้วเราก็จะตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะครับ
ซึ่งให้กำการลงไปวันนี้เลยครับ ครับแล้วจากนั้นนะ ค่ะ
ในส่วนของเด็กเราก็จะมีระบบ
ช่วยเหลือเด็กมีทีมที่ลงไปพูดคุยกับเด็กว่า ข้อเท็จจริงเป็น
นี่แหละค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบ

เพราะมันก็เป็นเรื่องที่สะเทือนในแวดวงการศึกษาเหมือนกันนะคะ